สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อ่า อ่า
มาเจอกันวันฝนตกอย่างนี้เนาะ ตก วันนี้โอ้พี่วันนี้ฝนตกแถวนี้ฝนตกหนัก ครับผม ตกไหม
เลย แต่จะไปบ่นพี่น้ำแห้งน้ำแห้งพี่ อย่าบ่นมันแรงมาก ทีไรทุกที่ เหนือเขื่อน
คุณคะ แต่ก็ยังดีพี่ที่มันยังตกถ้าอย่างนั้นเราจะใช้น้ำทะเลกันอีกนานมากถูกต้อง ครับ แต่กรมอุตุเขาก็แม่นนะคุณแม่เขาบอกยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เนี่ย ที่ฝนจะตกหนัก ถึงไหนถึงไหน ถึงอีกอีกหลายวันไหม แต่ไม่มีพายุ ดีใจ อุ้ย
ว่าน้ำโขงสูงเลยแหละตอนเนี้ยน้ำโขงสูงเพราะว่าแบบเมืองจีนเออน้ำมันท่วมกันเยอะอืม

ไปข่าวแรกในวันนี้นะครับก็กรณีของรถตู้ลึกลับคันหนึ่งนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีประเด็นข่าวออกมานะครับ
ว่าไปลักพาตัวหญิงคนหนึ่งแถวสวนลุม
แล้วปรากฏว่ามีแฟนสาวแฟนหนุ่มของผู้หญิงสาวคนนี้
แล้วก็เหมือนกับศีรษะกระแทกพื้น
อย่างเงี้นะฮะตอนแรกเนี่ยยังยังยังยังบาดเจ็บอยู่แต่ตอนนี้คือเสียชีวิตแล้วนะครับ
จากกรณีที่นางสาวนัทนะครับอายุสามสิบห้าปีเนี่ยถูกฉุดขึ้นรถตู้บริเวณด้านหลังสวนลุมพินี
เมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับโดยมีนายสมอายุ สี่สิบสอง ปีฮะเข้าไปช่วยเหลือโดยการกระโดดเกาะหน้ารถตู้
จนกระทั่งรถเนี่ยขับไปชนป้ายบอกทางเชิงสะพานขึ้นสะพานไทยเบลเยียมถนนพระรามสี่ขาออกนะฮะ
ในสมนั้นบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ส่วนนางสาวนัทนะฮะอาศัยจังหวะคนร้ายเผลอเนี่ยกระโดดลงจากรถมาขอความช่วยเหลือช่วงแยกไฟแดงวัดช่องลมนะฮะ
ซึ่งตอนที่เธอลงมาเนี่ยก็คือกางเกงท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่า นะฮะแล้วก็มีมือเนี่ยก็ถูกมัดไว้ด้วย
ทางด้านเจ้าที่ตำรวจนะฮะเปิดเผยบอกว่าขณะนี้ตำรวจมีข้อมูลเบาะแสคนขับรถตู้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โดยมีการระบุว่าผู้ต้องสงสัยเป็นชายไทย
ขณะนี้ครับฝ่ายสืบสวนก็พบว่าหลักฐานรถตู้โฟล์คสีบรอนเทาที่ใช้ก่อเหตุ
ใช้ลักษณะเป็นแผ่นป้ายทะเบียนปลอมนะฮะเป็นกระดาษนั้นเขียนเอาไว้
แล้วก็เอาไปแปะเอาไว้บังทะเบียนรถเอาไว้
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเตรียมตัวมาล่วงหน้าเป็นอย่างดีนะครับ
เรื่องต้นนะฮะหญิงคนดังกล่าวให้การยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับชายที่ลักพาตัว
แต่ขณะเดียวกันครับพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานเพิ่มเติมนะครับ
พร้อมกับสเก็ตภาพคนขับรถตู้ซึ่งภาพสเก็ตตรงกับภาพชายต้องสงสัยของตำรวจ
อายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีฮะลักษณะนั้นผิวคล้ำผอมปากห้อย
โดยตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ส่วนทางด้านในเอนะฮะเป็นน้องชายของในสมผู้ตาย
เดินทางมาลงบันทึกประจำวันที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
เพื่อนำเอกสารไปติดต่อขอรับศพพี่ชายที่สถาบันนิติเวศ
โรงพยาบาลจุลาลงกร หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะจะนำศพเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่นครราชศรีมานะครับ พร้อมกับมีการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
โดยนายเอบอกนะครับว่าตนเองเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมานั้นไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับพี่ชายแล้วก็นางสาวนัท
แต่ยืนยันนะครับว่าทั้งสองคนทั้งพี่สมกับนางสาวนัทนั้น
เป็นผัวเมียกันนะฮะจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อย
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างและจดมาหลายปีแล้วด้วย
โดยที่พี่ชายทำอาชีพขายเสื้อผ้าดูแลครอบครัวเป็นเสาหลัก
ส่งเสียเงินให้กับพ่อแม่ที่อยู่จังหวัดนครราชศรีมาด้วย
ส่วนพี่สะพ้ายก็คือนัทเนี่ยนะฮะไม่ทราบแน่ชัดว่าทำงานอะไร
แต่ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่งานกลางคืนตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
นายเอยังกล่าวนะครับว่าผมไม่ทราบว่าบุคคลในรถตู้
รู้จักกับพี่สะพ้ายหรือเปล่าแต่การที่มัดมือมัดคอ
และขับรถชนพี่ชายเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไป
ผมรับไม่ได้ หากบุคคลในรถตู้รู้จักกับพี่สะพ้ายจริง
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงแบบนี้นะฮะ
เมื่อพี่ชายเสียชีวิตในฐานะครอบครัวเอง
ก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะไปเจอเป็น รถตู้แล้วนะฮะ
เจอรถตู้แล้วตอนนี้ทางทางพิสูจน์หลักฐาน

ไปพบแล้วเดี๋ยวมีการตามกันแน่นอน
ส่วนไอ้ประเด็นของผู้หญิงคนนี้
คือทำไมตัวน้องชายคือตัวน้องของทางผู้เสียชีวิต
เนี่ยเขามาบอกว่าพี่สาวพี่สะพ้ายเขาเนี่ย ไม่ได้ค้าบริการนะ

นะครับว่าตัวผู้หญิงเนี่ยขอโทษนะฮะอันนี้เป็นข่าวที่ออกมานะ
เราก็มาพูดกันแต่ว่าในเมื่อน้องชายเขายืนยันว่าไม่ใช่

บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับรับงานบริการ
แล้วก็เหมือนกับไปมีอะไรกับคนขับรถตู้คันนี้บนรถนะฮะ
เพราะว่าไปรับมาเนี่ยจากที่ลุมพินี
แล้วก็ปรากฏว่าก็จะมีแฟนของผู้หญิงคนนี้ไปยืนคุม
แล้วเหมือนหมดหมดรอบหมดรอบก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนี้
ทางฝ่ายชายซึ่งไปยืนคุมอยู่ก็เลยเคาะกระจกเรียกทุบเรียก
ส่วน หลังจากนั้นตัวคนขับรถเนี่ยที่อยู่บนรถเนี่ยนะฮะ

คนขับรถก็เลยเหมือนกับโมโหก็ขับรถออก
ผู้ชายก็เลยโดดขึ้นไปเกาะหน้ารถ

หญิงสาวก็โดดลงมาในสภาพที่เปลือยเปล่า
ถามว่าทำไมถึงมีมือแบบรัดเอาไว้งั้นด้วย
ก็มีหญิงสาวบางคนที่เขามาบอกแล้วบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ เขาเคยเจอแล้วมีลักษณะซาดิต
อืม อ่าอะไรแบบนี้ ไม่ปกติ
ซึ่งเรื่องนี้พอทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายชาย
ซึ่งเสียชีวิตเนี่ยเขาออกมายืนยันว่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเออมันมันมัน
เขามั่นใจว่าพี่สาวคงไม่ได้ทำงานแบบนั้น

เออแต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ถูกไหมฮะก็ต้องเดี๋ยวต้องรอตำรวจเขาออกมาแถลงว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่

ถูกต้องเดี๋ยวยังไงก็ต้องจับให้ได้
ตอนนี้ตอนนี้รถตู้เขาเขาได้แล้วแหละเขาเขาเขาจับแล้ว
แต่ว่าทางตัว ของ เอ่อ ผู้ขับเนี่ย น่าจะยังไม่ได้ เจอคนยัง ผู้ขับ อืม

อืมน่าจะยังไม่ได้นะฮะ

ก็เจอแล้วได้จับกันแล้วแถวฝั่งทนเนี่ยนะฮะ

นั่นแหละอย่างที่บอกให้พาดหัวข่าวเกี่ยวกับรถโป๊กตู้อะไรอย่างนี้
ตั้งแต่เมื่อวานก็มีข่าวผิดถูก

เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบกระพริบตาไม่ได้พอสมควร

แล้วก็ลุงป้อมเนี่ยหรือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
ก้าวเข้าการเมืองอย่างเต็มตัวถือว่าเป็นหัวหน้าพักไปแล้ว

คุณสมคิตจตุศีพิทักษ์เนี่ยหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ

สี่กุมารก็ประกอบไปด้วยคุณอุตมะสาวนายน

คุณสุวิทย์นะฮะแล้วก็คุณกรอบศักดิ์ภูตระกูลเนี่ย

ก็ได้ลาออกพร้อมกันที่ตอนนั้นเป็นข่าวสี่กุมาร

แล้วก็เป็นหัวหน้าพักชาติพัฒนาเนี่ย
ก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยเหมือนกัน

หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล

ก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหมดเลย
เราก็จะเริ่มเห็นว่ารัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจลาออกแล้ว
แล้วก็มีอีกหลายตำแหน่งที่เริ่มทยอยลาออกกันแล้วเนี่ย
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการปรับคอรมอ
ของประยุทธ์สองกันอย่างแน่นอน

ล่ะเพราะว่ารัฐมนตรีลาออกตอนนี้ก็ต้องมีรักษาการรัฐมนตรีกันอยู่เนี่ยนะฮะ
คำถามที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เนื่องจากหัวหน้าพักหัวหน้าพักนะฮะพลังประชารัฐ
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ก้าวเข้าสู่เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐปุ๊บ
มีข่าวว่าพลเอกประวิทย์จะควบสอง
วบสองคือหนึ่งรองนายกฝ่ายความมั่นคงรองนายกฝ่ายความมั่นคง
และผลเอกประวิทย์เนี่ยก็จะไปควบอีกหนึ่งตำแหน่ง
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมธ๑
ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะมธหนึ่งก็คือคุณอนุพงศ์เผาจินดา
ก็มากันเขาเรียกว่าสามปอใช่ไหมมี

ก็ปประยุทธ์ประวิทย์แล้วก็ป๊อกไง
ป๊อกไงรัฐมนตรีป๊อกไงใช่ไหมก็เป็นสามปอเนี่ยแหละ
ที่เขามาอยู่ด้วยกันเคียงบ่าเคียงไหลกันมาเนี่ย
ก็มีตำแหน่งว่าเอาละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
พลเอกประวิทย์น่าจะเป็นคนควบ
ว่าจะเป็นคนควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยแน่นอน
อันนี้คือจับตามองข่าวทั้งวันเราก็จะเห็นว่ามีชื่อพลเอกประวิทย์เนี่ย
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยล่าสุด
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีณขนาดนี้นะฮะ
ยืนยันว่าไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
เพราะไม่ไหวหลังจากมีกระแสข่าวว่าจะย้ายไปดูกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
นะฮะส่วนเมื่อถามว่ามีการเสนอชื่อในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
มีกระแสข่าวว่าจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีสองตำแหน่งเนี่ย
เขาบอกว่านายรัฐมนตรีเนี่ยจะตัดสินใจหรือยัง
พลเอกประวิทย์ก็ระบุว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ย
พลเอกประวิทย์ไม่ทราบเพราะนายกเขาพูดออกมาเองว่า
เดี๋ยวทั้งหมดโผล่คอรมอไอ้ความเหมาะสมเนี่ย
นายกจะเป็นคนดูเองจะเป็นคนตัดสินใจเองนะฮะ
เรื่องของนายกเนี่ยพร้อมย้ำว่าจะส่งรายชื่อ

ขอให้รอนายรัฐมนตรีแล้วก็ท่านจะพิจารณาใครก็แล้วแต่

ก็บอกว่าเอ้าพักพลังประชารัฐเนี่ย
เราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีการสิ่งหนึ่ง
ที่เขามีการอยากได้กัน
ก็คือกลุ่มสามมิตร

สุริยะสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสมศักดิ์เทพสุธินนะครับ
อนุชานาคาสัย
ก็บอกว่านี่แหละคนที่จะมานั่งกระทรวงพลังงานเนี่ย
น่าจะเป็นสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ

เป็นชื่อของแบบรัฐมนตรีครั้งหน้าเนี่ย
จะต้องเป็นสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะต้องมานั่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพลังงานแน่นอนนะฮะ
เขาบอกว่าไม่มีหรอกปฏิเสธตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

ไม่มีเขายังไม่ได้ส่งรายชื่อใคร
อีกหนึ่งดาวเด่นอีกหนึ่งดาวเด่น

ที่เขาบอกว่าน่าจะได้เป็นรัฐมนตรี

บทการแสดงอินโนเซนต์คุณแม่ไม่ผ่าน

อาจจะเป็นเพราะว่ามีการเสริมโงเห้งด้วยการใส่

นรมนเนี่ยก่อนหน้านี้จะเป็นคนที่มาแถลงข่าว

หนูกำลังหันหน้าจากจอมาดูปุ๊บ

ไม่ใช่ดรนรมนเขาชอบแถลงข่าว
ที่ประกาศพรกรฉุกเฉินแล้วบอกยังไม่ประกาศอย่างนี้

ทำอย่างนั้นคืออะไรอะทำอย่างนั้นทำไม

ทุกวันนี้คุณนรึมดร.

ตอนแรกก็บอกว่ามีดรนรมนภินโยสินวัฒน์เนี่ย
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปเป็นรัฐมนตรีแล้วนะ
ครั้งแรกมีข่าวถึงขนาดว่าดรนรมนเนี่ยจะขออาสาไปอยู่ทีมเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป

ข่าวแรกว่าดรนรมนเนี่ยจะขออาสาไปอยู่ทีมเศรษฐกิจ
ใส่ไหมใส่ไหม ฮะ ใส่สิ
เขาใส่อยู่พี่นะครับปรากฏว่าดรนมลเขาออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยว
ในขณะเดียวกันดรนรมนเนี่ยมีข่าวว่ากำลังจะขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
จะขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีก็ไปถามพลเอกประวิทย์อีกว่า
นี่ดรนรมนเนี่ยตอนนี้เป็นโฆษกรัฐบาลอยู่เนี่ยเป็นโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ย
รอหน่อยรอหน่อยขอให้รอก่อนนะฮะและขอให้ไปถามนายกก่อนว่าจะเลือกใครก็ได้
จะมีชื่อหรือไม่มีชื่อก็เลือกได้แล้วก็จะมีความชัดเจนภายในเดือนสิงหาคมนี้เป็นการปรับคอรมออีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเขาก็ตอบกลับมาผมเป็นแล้วมันผิดตรงไหนล่ะ
ผมเป็นแล้วผมไม่ดีตรงไหนล่ะผมปิดตรงไหนล่ะนะฮะ
ปัจจุบันนี้พลเอกประยุทธ์นะฮะซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ยแล้วก็เป็นประธานสบคชุดใหญ่นะครับ
ก็ถามว่านี่นายกวันนี้นายกเห็นรายชื่อคอรมอชุดใหม่หรือยังเห็นหรือยัง
ท่านเห็นหรือยังเรียบร้อยแล้วใช่หรือเปล่านายกกล่าวว่าเรียบร้อยไม่มีอะไรนะฮะ
พร้อมทำท่าผายมือด้วยแล้วก็หันมาฉีกยิ้มให้กับผู้สื่อข่าวอย่างอารมณ์ดี
คนก็ไปถามเพราะว่าคนที่อยู่หลังนายกทุกวันทุกวันเนี่ยก็คือคุณนรมนนะครับ
คนก็ไปถามคุณนรมนเหมือนกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นี่ดรดรเนี่ยกำลังจะได้มีข่าวว่ามีชื่อไปอยู่ในโผล่คอรมอประยุทธ์สองด้วยเหรอ
จากตำแหน่งเนี่ยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเลยนะนะเขาก็บอกอย่างนี้
โผล่คอรมอใหม่ที่เดิมมีชื่อว่าจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย
ไม่มีปัญหาหรอกทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการติดใจของท่านนายกนะฮะ
ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนตัวเองก็สามารถทำใจได้ทำงานได้หมด
ถ้าแม้ไม่มีชื่อเขาเขาก็ไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรเลย
ยังไม่ได้ประกาศ ก็ยังยังไม่ประกาศพี่แต่เขาก็มีการคาดคาดคะเน คาดว่าไม่คงไม่พ้นไปจากนี้ เขาก็มีคาด
พลังประชารัฐเนี่ยก็ตอนนี้เขาเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่
ก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แทนใครนะ
คุณอนุชาในผู้บริหารพักคนใหม่เนี่ยตำแหน่งของเขาคือ
เลขาธิการพักพลังประชารัฐเลย
ก็จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแทนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
ในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกว่าคุณสุชาติชมกลิ่น
ซึ่งก็เป็นรองหัวหน้าพักอยู่ ไม่ใช่ตันเจริญนะ
สุชาติตันเจริญไม่มีตำแหน่งอะไรกับเขาหรอกครับ
สุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
บางคนเขาก็ไปถามรัฐมนตรีหนูเหมือนกัน
ว่ารัฐมนตรีหนูของรัฐมนตรีหนู

พักภูมิใจไทยตอนนี้ต้องยอมรับพักภูมิใจไทย
มีสอสอเพิ่มมาอีกสิบกว่าคน นะฮะปรากฏว่าพรรคภูมิใจไทยตอน
นี้ดูกระทรวงอะไรบ้างคมนาคมสาธารณสุขการท่องเที่ยวและ
การกีฬาเขาก็บอกว่าเมื่อมีรัฐมนตรีเพิ่มอีกทั้งสิบกว่าคนเนี่ยยัง
จะเอารัฐมนตรีเพิ่มไหมเพราะโคต้ามันต้องได้อีกหรือเปล่า คุณอนุทินเขาบอกเลยว่า
ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่น่าจะเอาเพิ่มแล้ว พอแล้ว พอแล้วเขาบอก
เขาไม่ได้สนใจเรื่องรัฐมนตรีแล้วก็คงจะไม่มีการเปลี่ยน
ของของทางฝั่งคุณอนุทินเราไปดูกันที่ว่าประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์เขา
ก็ดูทั้งพาณิชย์ถูกต้องไหมฮะดูศึกษาดูอะไรอย่างเงี้ยของประชา
ธิปัตย์จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเหมือนกันหรือมีข่าวว่าอาจ
จะมีรัฐมนตรีชื่อเต้ด้วยซ้ำไป คุณจำ ไง คุณอย่าลืมคุณ อุ้ย อุ้ย เดือนสภาเดือนสภา พี่เต้เนี่ย
อย่าลืมพวกเราอย่าลืมพักเล็กพี่เต้นะพักเล็กที่มีคนละหนึ่งคนสอง
อีกหน่อยเดือนหน้าอาจจะต้องเรียกว่ารัฐมนตรีเต้
มงคลกิจ อาจจะเป็นไปได้
ไม่รู้เพราะว่าเราอย่าลืมว่าของพักพลังประชารัฐ
เขาได้โคต้าทีมเศรษฐกิจเดี๋ยวเราจับตามองว่า
ทีมเศรษฐกิจเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีคนนอกเนี่ยมีใครบ้าง
ซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นแล้วล่ะว่า คุณปารีนาล่ะคะ
ปารีนาอยู่เฉยก่อนคอยบ้าบอไปก่อนนะฮะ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

ให้กองถ่ายต่างประเทศเข้ามาแล้วเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็น่าจะควบคุมได้นะฮะ
สบคเขาก็บอกว่าเปิดเผยแล้วนะฮะว่าเรื่องอนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาเนี่ย
คือเขาพบว่าเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์สร้างรายได้ปีละ สองพัน ล้านรู้ไหมประเทศอะไรที่มาเยอะ
อินเดีย อืม เยอะแล้วก็ ลงมา ก็ เยอะมาก แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปีที่แล้วเนี่ย อืม อืม อ๋อใช่อินเดีย ถ่ายที่นี่เยอะ มาก
ทำรายได้ไปถึง สี่พันแปดร้อย ล้าน ซึ่งมีทั้งการจ้างงานแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศเยอะเลย
ทีนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เลยนำเสนอว่าการป้องกันคณะถ่ายทำเนี่ย
มันก็จะมีการตรวจก่อนเข้าประเทศต้องมีใบรับรองแพทย์แล้วก็เข้าพักในโรงแรมที่รัฐกำหนด
ก็เพื่อกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข
ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมจากกระทรวงสาธารณสุขติดตามตลอดเวลา
แล้วก็ทำประกันสุขภาพแล้วก็แจ้งประชาชนในพื้นที่ถ่ายทำให้รับทราบ
ซึ่งที่ประชุมก็อนุมัติแล้วในหลักการนี้นะคะ
ส่วนผู้ที่ต้องการเดินทางมารักษาโรคหรือว่าศัลยกรรมเนี่ยก็มีกำหนดการเหมือนกัน
คือต้องเดินทางเข้าประเทศเนี่ยต้องแล้วก็ผู้ที่เป็น Elite Card เนี่ย
ตอนนี้ Elite Card เนี่ยเรามีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบสาม ราย ก็อยู่นอกประเทศเราเนี่ย เจ็ดพัน ราย
ก็จะนำร่องเดินทางเข้าประเทศเราเนี่ยประมาณ สองพัน รายก่อนนะฮะจาก เจ็ดพัน เนี่ย
ซึ่งจะมีการกำหนดรายละเอียดเงื่อนไขของการเดินทางเข้าต่อไปอันนี้เป็นล็อตที่สองนะฮะ
โลกนี้ยังต้องอยู่กับเราอีกพอสมควรต้องกำจัดความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจและสุขภาพ
คือต้องมีแผนเผชิญเหตุเพื่อจัดการและที่สำคัญต้องรับฟังเสียงประชาชน
แล้วก็ความคาดหวังของประชาชนต้องเป็นไปตามความเป็นจริง
ความคาดหวังเป็นศูนย์เนี่ยมันต้องดูว่าจะเป็นจริงได้หรือไม่
โดยความคาดหวังต้องปรับไปทางสถานการณ์ของโลกแล้วก็ของไทยด้วย
แต่แน่นอนว่าเดือนหน้าเราต่อพรกรฉุกเฉินอยู่แล้วถูกต้องไหม ณวันนี้ ต่อไปถึงสิงหาใช่ไหม
ต้องฮะเขาบอกว่าก็ล่าสุดก็คือนายกเขาก็บอกแล้วว่ามีการตอบพรกรฉุกเฉินนั่นแหละ
แล้วก็สิ่งหนึ่งคือวันนี้มันเป็นสัญญาณดีอย่างหนึ่งพี่ ว่า
เขาบอกว่าวันนี้ทองคำสูงสุดในรอบหลายปี

ยังสองหมื่นหกกว่าอยู่เลยนะฮะ วันนี้เป็นวันที่

ทองคำอะสูงสุด เพราะว่า สองหมื่นแปด สองหมื่น แปด พี่วันนี้สองหมื่นแปดถ้ามุดเราดูจริงๆเนี่ยเพราะอะไรว่ามันถึงถึงได้ขนาด เกิดจากอะไรอะ แปด เลยเหรอ หมื่นแปดแล้วเหรอ โอ้ ยกรรม
ขึ้นเยอะขึ้นเราจะเห็นอย่างหนึ่งเลยพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นพรุ่งนี้น้ำมันขึ้น แล้วก็ทองก็ขึ้น ก็วันนี้มันเกิดปรากฏการณ์ ทองขึ้น งั้นเอาทองไปขายก่อนดีกว่า เอาให้พีคกว่านี้สิ ถึงสามหมื่น หนูอ่านบทวิ
ไหมไม่ถึง ไม่ถึงหรอกจะถึงเหรอ อ่านบทวิเคราะห์บอกว่า
มีโอกาสถึงสามหมื่น ถึงสามหมื่นเลยเหรอ สมัยก่อนนะ ผมวันนี้สองหมื่นแปดก็เยอะแล้วนะ

เส้นแต่ ใช่ ถือเลยเป็นกำ สะสมทองไปเล่นเกม คุณไอ้นัทมีเรียไงนัทมีเรียแอนทองประสม ซื้อรถกันเลยนะเพราะได้จริงๆอะได้แบบ คุณไอ้นัทมีเรียเนี่ยแบบว่าทำงานมาเมื่อก่อนอ๋อ

เอาทองเขาให้เลือกเอาว่าจะเอาทองหรือจะเอาเงินหนูไม่เอาไม่เอาทองไง คืออยาก อยากเห็นเป็น
เป็นเงินแล้วกินเหล้าเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมล่ะ เออไม่เอาทอง เด็กๆนะ เหลืองๆไม่รู้ เอาทองเอาทอง ใช่
แต่พวกดาราจริงพวกอย่างคุณนายนัทคุณนายนุ่นวอร์อะไรอย่างนี้นางเก็บทอง
ถ้าเป็นคนดูมากับคนแก่น่ะคนแก่เขาจะบอกให้เก็บทอง ทำให้เก็บ อืม แล้ววันนี้เขาบอกว่าสองหมื่นแปดมันก็ต้อง
ดูอีกว่าหลังจากนี้ถ้าสมมุติมีข่าววัคซีนอย่างวันนี้อังกฤษก็ประกาศว่าวัคซีนมันเริ่ม
เริ่มได้ผลแล้วอเมริกาเริ่มใช้วัคซีนกับมนุษย์แล้วเนี่ย มันจะได้จริงหรือ
เปล่า ไม่แต่ความเชื่อมั่นทั่วโลกมันเราสังเกตทำไมน้ำมันขึ้น
ไม่มันจะได้จริง เราใช้น้ำมันถูกมาครึ่งปีแล้วนะ ที่น้ำมันถูกเลยอะเติมเท่าไหร่ก็พันกว่าบาทอะเราใช้มาครึ่งปีแล้วนะพรุ่งนี้มันจะขึ้นนิดหน่อยแล้วพี่
เอาให้เขาประกาศมาชัวร์ก่อนเนอะ เอาพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า อัปเดตคุณชร คุณมดดำ เรื่องอะไร ใครอัพ สนับสนุน
ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
รุปแล้วสองวันนี้นะฮะน้ำมันก็ขึ้นแล้วพรุ่งนี้น้ำมันขึ้น
ทองคำเนี่ยจะพุ่งสูงสุดเกือบในรอบเก้าปีนะพี่

เขารับซื้อมาตอนนี้

เดี๋ยวโทรหาหัวเส้งเฮงของ คุณบอย
หัวโอหน่อย ก็คือเอาง่ายๆวันนี้ตามร้านทองเขา หัวโอเขาประกาศเลยนะบอกมาเลย

โอ้โหร้องไห้นะ นางตื้นตันใจเธอ

ยอดฉัดที่เราไปกันไงยอดฉัดของเออพระธาตุพนมอะอืมอ่า
ตอนนี้มาดูเรื่องแถลงข่าว
ของรัฐกลับมาจากประเทศต่างๆดังนี้เลยนะฮะก็กลับมาจากเป็นเขาอยู่ในกลุ่มเนี่ย
ต่างประเทศกลับมาสามร้อยยี่สิบสี่คน ยังรักษาตัวอยู่เก้าสิบสองรายรักษาหายไป สามพันหนึ่งร้อยห้า ราย
แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มคือตอนนี้คนที่รักษาตัวอยู่เนี่ย แบบยังไม่หาย
ยังรักษาอยู่รักษากันนานมากเลยนะฮะคนที่เดินทางกลับมาเนี่ยนะฮะมาจากอเมริกาหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงไทยอายุสามสิบหกปีเดินทางถึงไทยวันที่สิบกรกฎาคมตรวจพบวันที่ยี่สิบ
แสดงว่าไม่แสดงอาการ อีกคนนึงมาจากเยอรมันหนึ่งรายเป็นผู้หญิงกันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เดินทางถึงไทยวันที่สิบหกตรวจพบวันที่ยี่สิบเหมือนกันค่ะส่วนอีกคนนึงมาจากอียิปต์
มาจากไหนมาเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกคนอ๋อจากอียิปต์สี่รายจากอียิปต์เนี่ยเป็นนักศึกษาทั้งหมดเลยนะฮะ
เดินทางมาถึงวันที่แปด แล้วก็เที่ยวบินเดียวกันพบผู้ติดเชื้อไปแล้วสิบเอ็ดราย
ตอนนี้ก็เข้าพัก รักษาตัวกันพบเชื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดทั้งนี้ที่ประชุมสคบก็เลยประชุมในหลายประเด็น
เพื่อจะนำไปสู่การเสนอให้ครม.ทราบว่าเรื่องความคืบหน้าของวัคซีนการพัฒนาวัคซีนในประเทศไทยและต่างประเทศ
ที่ประชุมก็บอกว่ามีการคืบหน้าทั้งสองส่วนอย่างที่มดดำบอกไปว่าตอนนี้ก็ทดลองกับคนแล้วนะที่ต่างประเทศ
ทีนี้เขาก็เลยมีรายงานว่าที่ประชุมสบคชุดใหญ่นะมีมติต่อพรกฉุกเฉิน
ออกไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยติดเชื้อกันนะต่อวันนะต่อวันวันละสองแสนคน

เขาบอกสองแสนคนแล้วไทยก็เลยมีความจำเป็นจะต้องอีกสิ่งหนึ่ง

เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจบนพื้นฐานความปลอดภัยของการติดเชื้อ
ซึ่งจำเป็นต้องขยายพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะ
แต่จะไม่ใช้มาตราเก้าในพรกรฉุกเฉิน
คือบางคนก็บอกอ้าวที่ขยายพรกรฉุกเฉินเนี่ยเพราะว่าห้ามชุมนุมหรือเปล่า
เขาบอกเขายกเว้นไว้ให้ไม่ใช้มาตราเก้าในพรกรห้า
ถูกคือห้ามชุมนุมเท่ากับว่าเราจะใช้เพื่อต่อต้านการแพร่เชื้อเท่านั้น
กักตัวได้ บังคับการกักตัวได้ ถูก
โดยจะเสนอคอรมออนุมัติในวันอังคารที่จะถึงนี้
แล้วก็เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่า
เดี๋ยวประชุมคอรมอก่อน ซึ่ง จะ เสนอละ

เจ็ดพันเคสไม่มีติดสักเคสหนึ่งเลยไม่มีติดเลย

ไปเที่ยวกันได้แล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกกัน
ครับผมอ้าวไปเรื่องของทนายรณรงค์นะครับ
ก็แกไปหาคุณช้อนที่ตอนที่คุณช้อนเนี่ยไปให้ปากคำนะครับ
ปรากฏคุณช้อนเนี่ยก็ไม่คุยด้วยเขาเดินขึ้นรถ
แกก็บอกแหมงงไม่โกรธอะไรผมนักหนา
สนปากเกร็ดนะ อ่าสพสพปากเกร็ดนะ นะฮะคือจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะฮะ อ๋อสพ
ทางคุณชรเนี่ยรวมถึงทนายความก็ไปรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะ
คุณผู้ชมครับมีหลักฐานชี้แจงได้
ยืนยันว่าตัวเองนั้นใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่รับมาเนี่ย
บริจาคเพื่อทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะฮะ
โดยยอมรับนะครับว่าอาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์ไปบ้าง
ส่วนโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า จริงแล้วคือทำเนี่ยก็คือ
พยายามทำดีที่สุดแล้วประมาณอย่างนั้นนะฮะ
เอ่อโดยที่บอกเขาคิดไปเองนะว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย
เป็นวิกฤตที่ต้องเร่งช่วยเหลือเหมือนกันนะฮะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปใช้ประชาสัมพันธ์ซื้อการโปรโมทในเฟซบุ๊ก
เพราะคิดว่าจำเป็นในการรณรงค์ที่ยั่งยืน
ให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนั้นรับรู้นะฮะ
ยอมรับว่าเข้าใจผิดไปเองทั้งหมดเลยเช่นเดียวกับยอดเงิน
ผูกบัตรเครดิตกับการจ่ายเงินใน Facebook จึงมีการตัดยอดส่วนนี้ออกไปและขอรับผิดชอบนะครับด้วยการจะมอบเงินตั้งหากเลยหนึ่งล้านสามแสนบาทให้กับทางผู้ว่าเชียงใหม่นะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานงานบอกว่าจะให้เนี่ยไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับ
ขณะที่ทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
ไปที่นี่นะไปยืนฟังสัมภาษณ์อยู่ที่หน้าสพเนี่ย

ก็ตั้งคำถามถามคุณช้อนกลางวงสัมภาษณ์เลยบอก
คุณช้อนครับคุณช้อนที่บอกว่าปิดรับบริจาคไปแล้วอะ
ทำไมผมยังโอนเงินเข้าไปได้ล่ะครับ

ต่อมาทางด้านทนายรณรงค์นะครับ ก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงคุณฌอนบอกว่าคุณฌอนไม่ยอมคุยกับผมเลยแค่ถามว่าทำไมบอกปิดรับบริ

เดี๋ยวขออนุญาตแถลงข่าวอีกทีนะครับ

ซึ่งวันนี้เขาก็บอกแล้วว่าตอนแรกว่าจะเอาเงินไปทำล้านสาม

เหตุชี้แจงที่มาของเงินไม่กระจ่าง

ผู้ว่าเขาบอกเขาไม่สะดวกพบด้วยนะครับ
คือวันนี้คุณเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์เนี่ยนะฮะ

ก็ไปมอบเข้าตัวที่สพปะเก็ต

เตรียมนำเงินหนึ่งล้านสามแสนบาทเนี่ย

เพื่อจะได้มีการสนับสนุนภารกิจต่อไป

ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายช้อน

ยังไม่ควรจะรับมอบเงินบริจาค

ชี้แจงที่มาที่ไปของเงินให้กระจ่างได้เลย

ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครอง

ดูเงื่อนไขแล้วก็ข้อกฎหมายด้วยว่าเฮ้ย
สามารถรับเงินได้หรือเปล่าด้วย

นายช้อนจะขอเข้าพบในช่วงนี้คงไม่สะดวก

เตรียมจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้

ป้องกันไฟป่าที่จะมีขึ้นวันที่ยี่สิบสี่
กรกฎาคมแล้วก็เดี๋ยวนายกจะมา
คนละเรื่องกับดับไฟป่า แล้วไง คนละเคส เอาไง ดีล่ะถูกยี่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยเดี๋ยวนายกจะมา จะมาเป็นประธานด้วยเรื่อง เออ อือฮึ เอาไงล่ะทีนี้เก็บไว้ก่อน โอนก็โอนไปแล้วโอนที่ไหนอะแม่ ไม่ก็นี่ไง หนึ่งผู้ ว่าเขาพูดอย่างชัดเจนว่าเขายังไม่มี การติดต่อ มาเ ขาไม่รับหนึ่งเขาเขาติดต่อว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากก็จะยกเอา ไปให้ผู้ว่า ไงสด ๆไม่รับ เขาไม่ เขาไม่รั บใช่ไหม
นายชรเลยอันดับนี้คือประเด็นที่หนึ่งก่อน
แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยตัวเองมอง
ว่ายังไม่ควรจะรับเงินบริจาคตอนนี้เพราะว่านายชรยังไม่สามารถชี้แจงของเก่าได้หมด
ผู้ว่าพูดถูกเพราะว่าจริงแล้วผมว่าจะยังไงก็ตามแต่
มันต้องมีการแจกแจงรายละเอียดแบบแบบ โดย ละเอียดอะ ในการแถลงข่าวให้ทางแบบประชาชนทุกๆคน อืม ยิบแยะใน เคสนี้
เขาได้รับฟังก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเงินเนี่ยไปอยู่ตรงส่วนไหนบ้าง
แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัดส่วนออกมาแล้วเนี่ยมันมียอดเท่าไหร่อะไรยังไง

ค่อยไปมอบ คือเท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนกับเขาจะเอาเงินส่วนตัวเนี่ยล้านสามเนี่ยจากยอดเนี้ยไปก่อนเลย
ไอ้ล้านสามเนี่ย เออ ซึ่งมัน เอาเงิน ส่วนตัว ซึ่งมันซึ่งมันไม่ได้ไงพี่ถาม
ผิดมันผิด เพราะอะไรเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือคุณชรเนี่ยออกมาชี้แจงว่า
ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ล้านสาม ถูกไหมที่โอนเข้ามา ใช่ อันนี้มีการหักออกไป
เขาบอกว่าเงินที่รับบริจาคเข้ามาเนี่ยมันมีอยู่ประมาณล้านสาม
แล้วก็เหมือนกับมีการหักไปนู่นไปนี่ไปใช้นู่นนี่นั่นต่างนานาอะไรอย่างนี้
เขาบอกโอเคถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามากตรงนี้เดี๋ยวผมเอาอีกล้านสามเนี่ย
ของส่วนตัวของผม ส่วนตัวผมเนี่ยไปให้กับผู้ว่าเลย เออ ซึ่งมัน
ซึ่งไม่ได้รวมกับเงินที่เขาได้มีการจ่ายไปแล้วด้วยนะเหมือนกับบริจาคไปแล้วนะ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
ถูกไหม คุณชร คุณ ชรเขาออกมาชี้แจงนะเขาก็ออกมาให้ดูแต่ว่าให้โรงพยาบาลอะไร บ้าง
มันดูไม่ออก แต่เราไม่รู้หรอกเมื่อวานเขาสอบปากคำไปเกือบหกชั่วโมง

มันก็ต้องเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องไปดูอันนี้คือว่าไปตามข้อเท็จจริงนะ

เอาเงินอีกก้อนหนึ่งมาโปะ ภายนอกไม่ได้นะคุณแม่

หนูบอกเลยหล่อแค่ไหนถ้าไม่ใช่คนดีหนูก็ไม่เอา
เขาเลือก
มึงสวยมากเลยแองจี้บางทีอ่านข่าวเนี่ย
ก็แม่ต้องนิดนึงคุณแม่ก็มีผู้ชายให้เลือกตั้งเยอะ
แต่คุณแม่ชอบกินอะไรไม่รู้อะ
ตบเขาขอญาติเนี่ยเชียร์อยู่บ้านนะปีนี้ก็บอกขอให้ญาติเนี่ยเชียร์อยู่บ้าน
วันนี้จากกรณีกองทัพบกเนี่ยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการ
เป็นทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง เก้า สิงหาคมเนี่ย
จนกว่าจะตรวจเลือดแล้วก็แล้วเสร็จนั้นนะฮะ
ซึ่งปีนี้บุคคลที่มีชื่อเสียงที่ต้องตรวจเลือกทหารกองเกิน
เข้ารับราชการทหารประจำการพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยอาทิตย์ใน
อัศนัยลื่นโป่งหรืออาร์ตอาร์ตไหนวะ

อาร์ตนะฮะนักร้องชื่อดังก็ขึ้นทะเบียนทหารกองเกินที่กาญจนบุรีที่อำเภอบ่อพลอย
แล้วก็จะยื่นผ่อนผันวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่สาราการเปลี่ยนวัดที่อำเภอบ่อพลอย

แล้วมีนายเข้มนะฮะหัสวีพักพงภัยศาลช่องเจ็ดนะฮะ
นายศิวกรอดุลสุธิกุลหรือปอเช่นักร้องชื่อดัง
ดูหน้า นะฮะหรือคุณ
แล้วก็มีคุณถนนจำเรินหรือนนเดอร์วอร์ใช่ไหม
นนท์ The Voice ใช่ไหมถูกต้องนะ ฮะ เมื่อกี้เข้มเหรอ
แล้วก็มีทิติอธิติรู้อยู่แล้วล่ะมหาโยธารักษ์ก็คือแบงค์ฮอร์โมนแบงค์ทิตินั่นแหละนะฮะ
นี่คนที่ก็เรียกว่าผัดกันมาหลายรอบแล้วคือน้องก้าวจิรายุนะฮะน้องก้าวจิรายุรองมณีหรือน้องก้าวเนี่ยนักแสดงชื่อดัง
แล้วก็มีคุณวัชระกาธุบัวบานหรือเฟรม เอ เอฟ แปด
มีนายสอนรามอเนกราบหรือสอนรามน้ำเพชรงานลิเก

ถ้าแบบเป็นรายได้หายไปเยอะเขาได้เงินเยอะมากเลยแม่

อาจจะได้ใบดำ นะฮะ
ในปีนี้ทั้งหมดนะฮะทำการยื่นผ่อนผันการเกณฑ์ทหารไปก่อนนะฮะ
สำหรับการเตรียมความพร้อมสถานที่ในการตรวจเลือกทหารกองเกิน
ทางกองทัพบกนะฮะแล้วก็หน่วยบัญชาการรักษาดินแดงเนี่ย
ก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละพื้นที่
ดำเนินการจัดการตรวจเลือกรูปแบบใหม่
ให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันโควิดด้วย
เอาง่ายคือกองเชียร์ทั้งหลาย

แต่ว่าเป็นสีสันมากเลยเนอะจริงในทุกปีอะ
เอาเฮ่เขาก็จะเฮกันเนอะ

บางคนแบบจับได้เป็นลมพระพระอะไรอย่างนี้ไปจับ
แล้วก็จะต้องมีสาวสองที่นั่นแล้วต้องไปรายงานตัวอยู่ดี
แล้วก็มีคนจะต้องแบบอมพระ

แต่ปีนี้เขาบอกอาจจะมีคนสมัครเยอะ
เพราะเออแล้วแต่ ปีนี้เขาบอกคนสมัครเยอะจริง

เป็นทหารก็ได้น้องหนูที่แบบจากที่เกเล

อ้ำเองานเข้าโดนชาวเน็ตแซะฮะ

เดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพร
มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นจนได้ฮะ
หลังจากคุณไอ้อ้ำเจอคอมเมนต์

ที่กำลังถ่ายละครกันอยู่ด้วยกันตอนนี้

แต่อ้ำมันก็ชอบป้นของพี่เองจริงเนาะเมื่อเช้า
มันก็ป้นอีกแล้วนะนะรักนะถึงต้องป้น
เพราะเอเจออ้ำก็โดนป้นอยู่เป็นประจำ
และเป็นที่เฮฮาของกลุ่มเพื่อนหลังเอก็ไม่ค่อยพกเงิน
แล้วหลังนางไม่พกแล้วแล้วก็แฟนก็ปรากฏ
มีผู้ใช้ไอจีไลน์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า

ไปช่วยคนอื่นที่เดือดร้อนตอนนี้ดีกว่าไหมคะ

ทำเอาถูกชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์

กลายเป็นดราม่ากลางไอจีสาวอ้ำอาทิ
นี่มีสมองไม่พูดแบบนี้นะ

แล้วเอาเวลาไม่ได้กินข้าวไปกินบนหัวใครด้วยสติ

หรือกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ
ยาวยาว เนี่ยล่า
วันนี้ ป้นทีได้กี่บาทคุณแม่?

พี่หนุ่มอ้ามันเอา ที่สามสี่หมื่นนะพี่ นี่คือ นี่เงิน

มันเอาหมดตัวจนหลังเอก็ให้กระเทย
นางก็รู้ไงเอให้กระเทยเดินตามถือเอาไว้แทนนางไง
เออแล้วไอ้อ้ำเดี๋ยวนี้มันก็มันแหมไอ้อ้ำโง่ซะเมื่อไหร่

นี่ ล่าสุด มันเอาหมด เอา ดึงไปเลยนะ
ปึกใหญ่มาก ใส่กระเป๋าเลย เนี่ยก็วันนี้ มันเอาหมด มันเอาหมดพี่ อ่าล่าสุดคือ
นี่เดี๋ยวก่อนหนูหารูปก่อนเนี่ยล่าสุดเนี่ยมันบอกว่าเนี่ย
เอเอฉันไปดูดวงมาแล้วล่ะเออเอก็ดีใจไงอ้ำไปดูดวง
ดวงว่าเธอจะหมดตัวไงวันนี้เอตกใจไงนี่เดี๋ยวก่อน
ไม่แต่ว่ามีมีคนไปว่าเขาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ว่ากินดีอยู่ดี นี่นี่ ให้ไปช่วยคนเดือดร้อน ไม่มีแล้วว่ะของเอหายไป
ไงทำไมเขาคิดอย่างนั้นเนอะ มันเกี่ยวอะไรเนาะ เออ
จะแซะแม่ก็คงไม่คนว่างอะ โธ่ นี่ล่าสุดนี่

ดาเอ๊ให้นางให้ช่างแต่งหน้าดาเอ๊ไปอยู่บ้านนางเลยอะ
ทำได้หมดแล้ว ทำผม เออ ไปเมืองนอกก็ต้องไปด้วยอะ
สายฟ้าพายุนะแล้วก็อีกคนนึงฟันยังไม่ขึ้นนะ
น้องเดมี่เนาะ ลูกชายสุดหล่อของแพทณปภาก็คือ
เลสซิ่งนะคะแล้วก็สายฟ้าพายุลูกชายของชมพู่ อืม
ตาตัวแม่เหมือนกันตอนนี้นะฮะหนุ่มๆก็มีแฟนคลับติดตาม
ปรากฏเขาไปเจอกันค่ะสามคนนี้เรซซิ่งทำอะไรเรซซิ่งเต้น TikTok
เปรี้ยวมากพริ้วมากและมาดูสีหน้าของพายุที่อยู่ข้างหลัง

ทำไมหน้านิ่งงั้นน่ะลูก ขอดูหน้าพายุ ไอชมมันท้องแล้วเหรอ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

พี่ตูนก็ต้องไปขอเลิกพระที่ลำปางเลยนะ

องค์นั้นมาคือไปขอเลิกมา

วันนี้เดือนอะไรนะคะ

ก็เกินสามเดือนแต่ไม่เกินห้าเดือน

ก็เดี๋ยวก็จะมีอีกคู่นึงก็คู่คุณตู่ปิยวดีกับมาวิน คุณมาวิน
อันนั้นก็ถัดไปอีกเดือนนึง
แต่พอรถเมย์แต่งงานนี้คนผู้ชายน้ำตา
ยังไปแต่งยังไม่ได้แต่ง รายการสดพูดไปแล้ว โรงแรมเขาก็จองกันหมดแล้วอะ ใคร

เท่าอะ ไม่บ่าวเท่าอยู่ในทวิต ของเพื่อนคุณเหรอ
ตเตอร์ไงผมรัก รถเมล์ มาก รักมากแบบผมจะ ไม่ดู ที่แบบชอบรถเมล์มาก ตายไหนส่งมาสิ
แล้ว เออผม คุณบ่าวคุณบ่าวเท่าอย่างไรล่ะ ชอบเขาแล้วเขามีความสุขก็ต้องมีความสุขไปกับเขาด้วย เนี่ยนี่พูด แบบว่า เออ นะ

แม่งส่งทุกวันนะแบบ

ช่วงหน้าเป็นห่วงคุณนุ๊กสุธิดานะครับ

ไปเรื่องของคุณนุ๊กสุธิดานะครับก็เป็นห่วงจริงนะครับ
คุณนุ๊กเนี่ยไปตรวจร่างกายตอนแรกเลย
เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยนะฮะมีเหมือนกับเป็นก้อนอยู่ที่คอนะครับ
ก็ไปตรวจคุณหมอก็บอกว่าลักษณะเนี่ย
มันเป็นเหมือนกับเนื้องอกนะที่ไทรอยด์นะครับ

ปรากฏว่าก็ผ่าออกมาคุณผู้ชมครับคุณหมอก็นัดวันผ่าเรียบร้อย
คุณนุ๊กเองเนี่ยก็เข้าไปผ่านะครับ
ไปผ่าเนี่ยประมาณสามชั่วโมงเพราะผ่าตัดออกมานะฮะ
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ย คุณนุ๊กก็ออกไปทำงาน
แต่ว่าคุณหมอเนี่ยพอเห็นเจ้าก้อนเนื้อตัวนี้ก็เลยส่งไปตรวจ
ปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วเนี่ยผลมันออกมากลายเป็นว่าเป็นเนื้อร้าย

และที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองด้วย
เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนุ๊กเลยต้องรักษานะครับด้วยการทำคีโม
แล้วก็น่าจะมีการกลืนแร่ต่างนานาตามวิธีการของเขานะครับ
แต่คุณนุ๊กเองก็ใจสู้นะฮะใจสู้นะครับ
เพราะว่ากำลังใจดีมาก เนี่ยครับ ดีมากเอาแข็งแรง ปีนผ้าปีนอะไร
เขาถึงบอกมะเร็งทุกวันนี้ไม่ได้ตรวจสุขภาพทั่วไปได้แล้วนะ
มันจะต้องแบบตรวจแบบที่ใช้เงินแพง

จริงนะฮะอะพรุ่งนี้อ๋อยังเหลืออีกหนึ่งนาทีเราไปดูเอ่อ
เพราะว่าตอนนี้ยอดไอจีของนางเนี่ยทะลุ สามสิบหกจุดห้า ล้านคนแล้ว
อีเวนต์สองชั่วโมงราคาถูกห้าล้านบาท ออกอีเวนต์ไปสองชั่วโมง
เนี่ยนะฮะถ้าสมมุติจะเล่นซีรีส์สักเรื่องหนึ่งก็สิบล้านบาท
มีอยู่หลายตัวนะตอนนี้ ยี่สิบล้านบาท คุณหนุ่มเกาหัวทำไมคะ
ไม่แต่น้องก็ควรจะต้องได้ คือน้องต้องควรจะต้องได้อยู่แล้ว มันต้องได้ นี่มันติดอันดับโลกแล้วเนาะ ใช่

ก็น่าจะอันดับต้นๆอะ น่าจะต้น ของเอเชีย ให้ไปจริงเลยใช่ไหม
พรุ่งนี้เจอกันฮะหลังครบทรงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ